ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้วันจันทร์แล้วเราจะมีเรื่องเบาไหมคะ?
ไม่มีเบา ไปดูคลิปเนี่ยที่เขาขับรถแต่คุณเดี๋ยวนี้ ไม่มีนะ
คนขับรถนี่ใจร้อนนะคุณมิ้นคุณขับรถคุณระวังให้ดีเถอะ

คนอื่นที่เขาใจร้อน
เราเนี่ยนะถ้าใจเย็นแต่คนอื่นใจร้อนคนอื่นผิด
แต่ออกมาจากรถเนี่ยคว้าไม้มานะแล้วมาตีรถเราอย่างนี้
ตกใจนะคุณชุวิตคือคือมันกระทันหันคือมันเร็วมากอะ
โดยเฉพาะคนในรถมีเด็กอยู่อย่างนี้
เด็กหนึ่งขวบเก้าเดือนก็อยู่
ใจร้อนเกินไปนะแบบนี้แล้วอายุก็ไม่ใช่น้อยนะ
เสร็จแล้วก็อ้างนะอ้างว่าเป็นโรคนั่นโรคนี่อ้างว่า
โลหิตในสมองไม่ทันนะ
วันนี้มีถึงสองเรื่องด้วยกันที่เชียงใหม่ใช่ไหม

ขับรถแบบเป็นลมชัก
ขับสวนมาชนระเนละนาดหมด

เด็กกำลังไปโรงเรียนตอนเช้าเจ็ดโมงแปดโมงเช้า
เนี่ยคุณดูสิเนี่ยขับสวนมาเลยดูดู
นั่นน่ะพูดเห็นไหมโอ้โห แล้วคือมาเร็วมากแล้วก็คือกวาดเรียบอะค่ะ

แล้วการอ้างอย่างนี้จะอ้างได้ไหม
แต่เขามีประวัติมียายืนยันว่าเขาป่วยจริงนะคุณชุวิต

ป่วยแล้วทำไมคุณมาขับรถทำไมคุณรู้ตัว

เนี่ยมันโดนข้อหาขับรถโดยประมาท
หน้าหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยให้ความเดือดร้อน

มันมีโรคอะไรนะที่เขาไม่ให้ขับรถ
หนึ่งเลยคือภาวะหัวใจโรคหัวใจห้าม

หัวใจผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายผ่านการผ่าตัด
หัวใจขยายเส้นเลือดหัวใจ

ที่ขยายเส้นลวดหัวใจเนี่ยไอ้ทำอะไรบอลลูนเนี่ย

คือมันมีภาวะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุง่าย

เบาหวานบางทีถ้าน้ำตาลตกก็น่าจะมีปัญหานะคะ

กลุ่มไหน ลมชัก โรคลมชักที่ยัง

ก็แสดงว่าไอ้โรคลมชักเนี่ยมีสองประเภท
ประเภทหนึ่งควบคุมได้รู้สติกับไอ้พวกนึงไม่รู้สติ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องลมชักกันอีกอันหนึ่งอะไรค่ะ
อันที่สี่เนี่ยคือผ่าตัดทางสมอง
คือทั้งสี่กลุ่มนี้ เป็นอันตรายต่อการขับรถ
แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการอนุญาตจากแพทย์
นำใบรับรองแพทย์ ให้มา ขอทำใบขับขี่ได้

ได้ทีนี้มาดูซิคุณมิ้นนะเรื่องการทำใบขับขี่เนี่ย
คือทั้งสองกรณีเนี่ยอีกกรณีหนึ่งลองดูคลิปสิครับ

เชียงใหม่เขาบอกว่าเขาเคยผ่าตัดเส้นเลือดในสมองมา
แล้วณตอนเกิดเหตุเขาขาดสติ
ด้วยความผลกระทบจากที่เคยผ่าตัดมา
เลยควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันขาดผึงไปเลย

ทำยังไงออกจากรถนี่นะ
คือต้องบอกก่อนว่าตัวคนตัวคนก่อเหตุ
คุณมิ้นครับเดี๋ยวต้องบอกว่าให้เขาเปิดดูก่อนหน้านี้หน่อย
จะได้รู้ว่าเวลาขับมาเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคนที่เขาถ่ายเนี่ย
คือจะบอกว่าเนี่ยคนที่ลงจากรถมาแล้วเอาไม้มาฟาด

ในรถมีทั้งเมียท้องเก้าเดือนแล้วก็ลูกหนึ่งขวบเก้าเดือน
ก็บีบแป้นนะคะ บีบเตือนอะคือบีบเตือนนะคะ บีบนิด
พอบีบปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แล้วอย่างนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับไอ้โรคที่เขาว่านะ
เขาบอกว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้
เขาเคยผ่าตัดเส้นเลือดในสมองมาก่อนแล้วเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้

ก็ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ส่วนหนึ่ง
แต่จะเป็นผลกระทบมาจากการที่เคยผ่าตัดสมองหรือเปล่า
อันนี้ต้องให้แพทย์ยืนยันนะ
คือไอ้โรคนี้เนี่ยมันจะมันจะมีผลไหม

ยังไม่เคยเห็นนะคะที่บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตก

คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ผมพูดเนี่ย
ตอนนี้นะฮะควบคุมอารมณ์ไม่ได้
เขามีกรณีที่อ้างเหมือนกัน
จำคดีของหมูแฮมได้ไหม

นั่นก็อ้างอ้างว่าเป็นลมชัก

แต่ถ้าเรื่องนี้รู้สึกว่าทางตำรวจเนี่ย
ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มีคนสนใจเยอะนะ

ก็เลยพิมพ์มือส่งให้ศาล
จริงอันนี้ปรับที่โรงพักได้

ข้อแรกก็คือทำให้อะไรทำให้ เสียทรัพย์เสียทรัพย์

เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยแค่ทุบกระจกรถจนแตก

รถคันนี้ก็คือคุณลุงอายุหกสิบเนี่ยนะ
ออกมาปุ๊บก็คว้าไม้มาตี

ที่โดนตีเนี่ยคนขับเขาเป็นอาจารย์มาพร้อมกับภรรยาท้องแก่
และมีลูกเล็กอีกปีสองปีเนี่ย
ขวบ สองขวบสองขวบเนี่ยนะฮะ ตีตีไปไม่หยุดไม่ยั้งเลยเนี่ยนะ ตีเป็น
สิบอะค่ะจนกระจกรถแตกเศษกระจกเนี่ยกระเด็นเข้าตัวคนขับที่รถถูกตีด้วย
โดนข้อหาทำร้ายร่างกายไหม โดนนะ สองกรณีนี้เนี่ยก็ยังพอที่ว่ายังคุยได้ไหม โดนค่ะ อืม คุย
จานะวันนี้เขาเรียกมาคุยเจรจากันที่โรงพักที่สพแม่ปิงทั้งคู่เลย
นะฮะแต่อีกข้อหนึ่งที่เขาโดนคือขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ทำลายความสงบสุขของประชาชนในถนนหรือทางหลวงโดยขู่เข็นดูหมินหรือรังแก่
อันนี้เป็นพรบจราจรทางบก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะก็คือชายคนนี้เนี่ย บอกว่าไม่สามารถควบคุม อารมณ์ตัวเองได้เป็นผลมาจากเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อห้าปีก่อน ค่ะ

ไม่รู้ตัว ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างทั้งค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
ค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องคือคืออย่างนี้คุณมิ้นผมก็กลัวเหมือนกันนะ
คือขับรถอย่างนี้แล้วไปชนหรือไปอะไรอย่างนี้แล้วอ้างว่าไม่รู้ตัว
เดี๋ยวนี้ชักจะมีอ้างกันบ่อยนะผมก็คิดว่ากรมขนส่งเนี่ย
คือเป็นนายทะเบียนที่จะออกใบขับขี่ ของจังหวัดนั้นเนี่ยนะ อืม
อย่างเช่นถ้าเชียงใหม่ก็เป็นนายทะเบียนก็คือขนส่งเชียงใหม่
สามารถที่จะยกเลิกใบอนุญาตได้นะเพราะถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้อง
สันติภาพก็คือคนขับรถที่มากับภรรยาเนี่ย
บอกรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากช่วงเกิดเหตุขอร้องแล้ว

เขาบอกเขาตั้งสติมากแล้วก็สิ่งที่เขาทำคือขอโทษอย่างเดียวเลย

แต่โชคดีโชคดีอะไรโชคดีที่ตำรวจมาเร็ว
ใช่เพราะเขารีบโทรแจ้งตำรวจเลยด้วย
นาทีมาแล้วหลังจากโทรศัพท์ไปแจ้งก็คือ
เหตุการณ์ก็ยุติลงโดยที่ไม่รุนแรงไปมากกว่านี้
หลังเกิดเหตุการณ์ก็พาไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ลูกชายภรรยาตั้งคันเป็นอะไรหรือเปล่า
ลูกชายก็ตกอยู่ในอาการหวาดภาวะ

ก็อย่างนี้แหละคุณมิ้นเดี๋ยวนี้โซเชียลมันรวดเร็วมาก
เขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสในโซเชียลในออนไลน์เยอะขนาดนี้
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ คนอารมณ์ร้อนหรือคนจะไม่รู้ตัว ใช่ค่ะ
แต่แหมถือไม้เท้ามาตีไม่รู้เลยเหรอ
คือเขาบอกว่าไม้เท้าเขาเนี่ยคือเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นคนพิการนะ
เพราะว่าเขาต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันในการเดินสาเหตุมาจากการผ่าตัดสมองครั้งนั้นนั่นแหละ
ก็คว้าไม้เท้าคู่ใจนี่แหละค่ะ ที่ลงมาเป็นอาวุธ นะ
ผมว่ากรณีนี้การทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนะมีโทษทั้ง
หนักสุดใช่ไหมคะ ทั้งจำทั้งปรับนะ
จำก็ไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
แต่กรณีอย่างนี้ก็ยังสามารถตกลงกันได้
เจรจาได้ยอมความได้ใช่ไหมคะเจรจากันได้นะ
แต่ผมว่าถึงขนาดถือ ไม้เท้าลงมาเนี่ยแล้วกระหน่ำตีเนี่ย

ทำไมไม่รู้ตัวไม่เปิดหน้าต่างแล้วมาโบกมือบ๊ายบายบ้าง

แต่ถ้าถือไม้ลงมาเนี่ยแหมผมว่าไอ้การที่จะอ้างว่าไม่รู้ตัวเนี่ย
มันลำบากนะคุณมิ้นเนี่ยเพราะว่าโดนกดแต่ทีนึงเนี่ย
แล้วออกมาทำร้ายเนี่ยแล้วบอกว่าไม่รู้ตัวเนี่ย มันน่ากลัวนะ
นั่นสิคะมันดูชั่ววูบมากเลยนะคะ

แล้วไปชนคนอื่นแล้วบอกว่าไม่รู้ตัวได้ไหม
นั่นน่ะสิครับผมว่าการไม่รู้ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะมาอ้าง
เพราะว่าหลายกรณีเนี่ยหลังสุดที่มาประมาณหลายปีก่อนเนี่ย
ที่ชื่อหมูแฮมใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ

สารต้นนรงค์สิบปีเลยนะ ใช่ค่ะ

คือบอกว่าเป็นลมชักเหมือนกันนะฮะ
ว่าไอ้โรคลมชักเนี่ยมันเป็นยังไง

เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นทุกวัน
ไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไหร่

แล้วก็อ้างว่าเป็นโรคลมชักที่ดังที่สุด

เพราะว่าคดีนี้นี่น่าจะเป็นคดีแรกที่ไม่รู้ตัว
แล้วก็ชนระเนรนาศจนคนตายขนาดนั้น
พูดง่ายว่ามีคนขับรถเมย์ปาดหน้าเขา

ใช้ก้อนหินทุบใบหน้าของคนขับรถเมย์จนแตก
แล้วก็กลับเข้าไปนั่งในรถแล้วขับพุ่งชน
ผู้โดยสารที่อยู่บนทางเท้าได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต

ว่าบุตรชายมีอาการชักเกร็งตั้งแต่เด็ก

ก็มีผลต่อการควบคุมความพฤติกรรม
ไม่สามารถจะบังคับตนเองได้
ในขณะนั้นสารชั้นต้นเนี่ยลงจำคุกเนี่ย

รถยนต์ของกลางและให้ชำระค่าเสียหาย
ต่อมาสารอุทธรณ์เนี่ยก็แก้ว่าจำเลยกระทำความผิดฐาน

ในขณะไม่สามารถบังคับตนเองได้เพราะมีจิตบกพร่อง

แล้วก็รอลงอาญาพอไปถึงสารดีกานะฮะ

ฐานฆ่าและทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เนื่องจากเห็นว่าผลการตรวจของแพทย์

แต่สามารถรู้จักผิดชอบ

คือจากการ
คนเนี่ยพูดได้หมดนะคุณมิ้นใช่ไหมครับ
สมมุติว่าผมขับรถชนผมก็บอกโอ้ยเป็นโรคลมชัก นะ ไม่รู้ตัวอันนี้ใครต้อง อืม ไม่มีสติไม่รู้ตัว

เพราะท้ายสุดแล้วเนี่ยการจะอ้างอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
แพทย์จะต้องเป็นผู้ที่ระบุนะฮะยังระบุด้วยนะ
คดีนี้ก็เคยจำเลยเคยป่วยเป็นอารมณ์แปรปวน
แต่บิดายังให้ขับรถพฤติกรรมก็ถือว่าร้ายแรง ค่ะ
มาดูตัวอย่างของลุงที่อ้างเนี่ยผมว่าไอ้นี่นี่ยังดีนะไม่มีคนบาดเจ็บมาก

ทีนี้ไปดูคดีที่ชนบุรีคุณมิ้น
คดีที่ชนบุรีนี่คนเสียชีวิตสองคน
บาดเจ็บสิบกว่าคนในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ใกล้กับโรงเรียน
คือโรคลมชักท่านผู้ชมครับก็ต้องดูกันซะหน่อยว่าโรคลมชัก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคุณมิ้น
คือเขาบอกว่าโรคลมชักเนี่ยนะคะเป็นความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าในสมอง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจะเกิดจากพันธุกรรมก็ได้
หรือบางทีเกิดจากเด็กที่เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดก็ได้
หรือบางทีร่างกายแข็งแรงเกิดมาเพิ่งจะมาเป็นตอนอายุสามขวบหรือสิบห้าคือ
มันเกิดได้ตลอดเวลาถ้าหากว่ามันมีปัจจัยกระตุ้น
เขาบอกโรคลมชักเนี่ยหรือโรคลมบ้าหมู
โรคนี้เขาบอกว่ามีหนึ่งประเภทที่รู้สึกตัวร้อยเปอร์เซ็น
ขณะเกิดอาการกำเลิบและประเภทที่ไม่มีสติครบถ้วน
พฤติกรรมที่พบก็คือเหม่อลอยชักกระตุกหายใจติดขัด
เป็นโรคระบบทางประสาทอย่างที่คุณมิ้นว่านี่แหละ
และสมองประเทศไทยเนี่ยมีสถิติ

แต่ละปีเข้ารักษาโรงพยาบาลถึง

และร้อยละสี่สิบของคนไข้เกิดอุบัติเหตุจากการชัก
เป็นอุบัติเหตุที่ศีรษะกระดูกหักคือพูดง่ายชักแล้ว
มันก็ล้มลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประเด็นสำคัญคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยโรคลมชักที่เป็นผู้ใหญ่จำต้องขับรถอันนี้สิครับ
ปัญหา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เขาว่าจำเป็นต้องขับรถล่ะครับ จำต้องขับรถคือจำเป็น
เกิดอาการชักในขณะขับรถ
เมื่อเกิดอาการชักร้อยละหกสิบพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุทางจราจร
ทีนี้ผู้ป่วยลมชักเนี่ย
การรักษาสามารถรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง

แต่การรับประทานยาได้ผลไม่ตอบสนองบางรายพบว่ามีเนื้องอกในสมอง

คำแนะนำของแพทย์ผู้ป่วยโรคลมชักเนี่ย
รับประทานยาทานยาอย่างสม่ำเสมอ
อะไรที่เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้โรคลมชักนี่รุนแรงขึ้นรู้ไหมคุณมิ้น

อดนอนดื่มเหล้าพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะ

ไม่ควรขับรถไม่ควรเล่นกีฬาผ่านผล

ทีนี้ถ้าป่วยเป็นโรคลมชักเนี่ยแพทย์ก็ขอแนะนำไม่ให้ขับรถ

และรู้สึกว่าตัวเองลมชักให้รีบจอดรถโดยทันที
และแนะนำคนไข้ว่าให้ขับรถเลนซ้ายสุด
อันนี้เป็นข้อแนะนำจากแพทย์นะครับ
ซึ่งในกรณีที่ชนบุรีเนี่ยผู้เสียชีวิตถึงสองคน

สาหัสอยู่โรงพยาบาลนะคะบาดเจ็บสิบห้าคน

ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอ้โหรุนแรงนะฮะ

อายุสี่สิบสี่ปีชาวชนบุรีอยู่ในอาการมึนงงให้การอ้างว่าตอนแรกขับรถมาตามปกติแล้วครับ ค่ะ
แต่จู่ก็วูบแล้วไม่รู้สึกตัว

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปบ้างพอได้สติก็ขับรถชนแหลกลานไปทั่ว
รู้สึกตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกนะฮะ
จำนวนผู้บาดเจ็บ สิบห้า คนมีอาการสาหัส สอง คนเสียชีวิต สอง คนนะฮะ
ก็รีบส่งโรงพยาบาลในขณะเดียวกันพบศพสุนัขด้วยนะ

เพราะมีผู้เสียชีวิตและขณะนั้นเป็นแหล่งชุมชน
คนก็เอาตัวมารุมประชาธรรมแล้วครับ

แต่ปรากฏว่าตรวจแอลกอฮอล์แล้วไม่พบ
ใช่คือวันนี้มิ้นได้คุยมีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับการสพเมืองชนบุรี
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
นายอัครเดชเนี่ยสภาพคือเหมือนคนเมาเลยนะ
คือพูดไม่รู้เรื่องแต่ว่าตัวก็มีอาการเกร็งอยู่บ้าง
พอพาไปตรวจแอลกอฮอลปรากฏว่าเป็นศูนย์ค่ะ ครับ

และรถกระบะเนี่ยก็พบยา
ลมชักนี่แหละค่ะ โรคลมชักจำนวนมากในกระเป๋าสีดำ

เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อกฎหมายต่อไป
เพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุนั้นมีญาติพี่น้องของคนที่ถูกรถชนจำนวนมาก

โรคต่างเหล่านี้ดีที่สุดนะ
ถ้ามันจ้างคนขับได้คนจ้างนะแต่บางคนคงจะจ้างไม่ไหวใช่ไหม
และมีความจำเป็นทีนี้มีความจำเป็นเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนนะว่า
ผู้ที่ขับขี่ได้อย่างนี้ครับ
ผู้ที่ถูกเพิกถอนใบขับขี่ถ้าถูกเพิกถอนใบขับขี่
สามารถขอสอบใบขับขี่ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาสามปี
นับตั้งแต่ถูกเพิกถอนใบขับขี่
ผู้พิการทางร่างกายแขนขาดขาขาดตาบอดหูหนวก
ลำตัวพิการหรือผู้มีความผิดปกติทางจิตมีความผิดปกติทางประสาท
ติดสุราติดยาเสพติดให้โทษ
ผู้ที่เคยได้รับการจำคุกในความผิดเกี่ยวกับการใช้รถ
ยกเว้นผู้ที่ได้รับโทษฐานกระทำความผิดโดยประมาทและพ้นโทษมาแล้วเกินสามปี
ผู้ที่ถูกควบคุมตัวเพราะมีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคม
ผู้ที่ติดสุราหรือติดยาเสพติดให้โทษ
ผู้ที่ถูกพิพากษาถึงที่สุด
หรือถูกเจ้าพนักงานเปรียบเทียบปรับสองครั้งขึ้นไป

ขับขี่ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร

ขับขี่ลักษณะกีดขวางการจราจร

ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

เขาเป็นว่าเป็นบุคคลที่ห้าม

นายทะเบียนเขามีสิทธิ์ห้ามนะ
แต่ว่าตอนไปสอบเราจะรู้ได้ไงคะว่าคนนี้ติดเหล้าหรือเปล่าติดยาหรือเปล่า

ตอนนี้เขากำลังลิงก์ข้อมูลระหว่างตำรวจกับขนส่งครับ
เขาจะออนไลน์ใช้ข้อมูลเดียวกันดังนั้น
ตอนนี้ยังนะแต่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ต่อไปเนี่ยข้อมูลที่ตำรวจมีก็คือข้อมูลที่ขนส่งจะมี
ดังนั้นถ้าเขาเมาแล้วขับ มีปัญหา ขึ้นที่ขนส่งทันที
เพราะบ้านเรากรุงเทพเมืองไทยนี่สถิติอุบัติเหตุ
ติดหนึ่งในสามใช่ไหมคะของโลก
ก็ผมถึงบอกไงจริงน่าจะลิงก์มา

ในข้อหาต่างขับรถโดยประมาทอะไรต่างเนี่ย
ข้อมูลก็จะลิงก์มาที่ขนส่งโดยทันทีแล้วครับ
ดังนั้นที่คุณมิ้นถามเนี่ยดีแล้วครับ

ขับรถเรื่องจราจรเนี่ยไม่ใช่ว่า
สอบใบขับขี่ได้ปุ๊บลืมปั๊บนะคะ

เพื่อที่เราจะได้ใช้ถนนร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย
อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเรายังมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องมาตีแสกหน้า กันค่ะครับ

วันก่อนผมคุยเรื่องแก๊งคอร์เซนเตอร์จำได้ไหม?

แล้วก็มีเรื่องที่พนักงานแบงค์

รับโทรศัพท์แล้วตลบหลังแก๊งคอร์เซนเตอร์

เราก็พูดอยู่บ่อยนะครับ

อ้างว่าเกี่ยวพันธุ์มีบัญชี

ช่อกงอะไรต่างเนี่ย

ทำให้เกิดความกลัว
แล้วก็ไปเอาเงินในบัญชีของเราเนี่ยนะ

อ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทย

แล้วเดี๋ยวตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวโอนเงินคืนให้
ก็มีผู้คนหลงเชื่อล่ะครับ

จับเลยครับท่านพลตำรวจเอกจากทิพย

หักพานร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกัน

ปปงจับกลุ่มนายทอมมี่วู

กล่อมบางนายจีรพัฒน์

เครือข่ายแก๊งคอร์เซนเตอร์แอบอ้างเป็น
ที่รัฐโทรศัพท์หลอกลวงผู้เสียหายโอนเข้าบัญชี

เจ้าที่ตำรวจได้สอบสวนจับกลุ่มพฤติกรรม

ระดับบอสของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
จับกลุ่มที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะฮะ

ชักชวนคนไทยเข้ามาเป็น

โทรศัพท์หลอกลวงผู้เสียหายโดย

พวกนี้ถ้ามันก่อเหตุเนี่ยในไทยเนี่ย

อาจจะไปตั้งที่ฟิลิปปินส์นะฮะ

ถ้ามันมาตั้งแก๊งในประเทศไทย
มันไปหลอกเอาประเทศอื่น

และพวกนี้มักก็จะเช่า

มิดชิดแล้วพวกนี้จะไม่ออกมาเดิน

จะเห็นว่าเป็นคนต่างชาติ

เดินไปเดิน มา และพวกนี้ก็จะ รวมๆกัน เออ
อยู่เป็นที่ก็คืออยู่คอนโดแล้วครับ
เป็นหลักและจะมีการส่ง
เสบียงอาหารให้คือพวกนี้จะไม่ค่อยออกมานะฮะก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับนายทอมมี่วูเนี่ยคนอินโดเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาหลอกลวงนะฮะ
แอบอ้างเป็นพนักงานปรายศนีย์

แล้วก็จ้างคนไทยโดยออกอุบายว่า
ผู้เสียหายเนี่ยก็คือมีประวัติเกี่ยวข้องกับองค์กร
อาชญากรรมต้องถูกดำเนินคดี
อายัดทรัพย์สินหลอกลวงให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีที่กลุ่มนี้มีไว้
เพื่อโอนเงินต่อนะไปให้ทอมมี่ ใช่ค่ะ
โดย พลตำรวจตีสุรเชษฐ์กล่าวเสริมว่า
การปฏิบัติการกวาดล้างครั้งนี้เป็นครั้งที่สามภายใต้การนำของผบตร.
ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกองบัญชาการท่องเที่ยว หนึ่งเก้าหนึ่ง ปปง.
ตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมด สิบ จุดยึดอายัดทรัพย์ของผู้ร่วมขบวนการได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด บัญชี
เป็นเงินกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านรถยนต์ หก คันนะ และมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
เขาบอกพฤติกรรมแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ส่วนใหญ่มักจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

ตำรวจเนี่ยหลักเลยนะหลัง

อ้างเรื่องไอ้หมายจับหมายสารอะไรต่างเนี่ยนะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่า
ทำไมเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไปเบอร์ตรงกับหน่วยงานของรัฐ
เออใช่อันนี้อันนี้คือบางคนเขาบอกว่า
ก็ตรวจสอบแล้วมันใช่จริงเขาก็เลยเชื่อ

มันสามารถใส่เบอร์นะฮะตรงกับหน่วยงานของรัฐได้นะฮะท่านผู้

คือมันสามารถที่จะใช้เบอร์โทรศัพท์ที่โชว์ในมือถือเราเนี่ย
ตรงกับเบอร์ของหน่วยงานรัฐดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากท่านผู้ ชมครับอืม
เมื่อเห็นเนี่ยเราก็หลงเชื่อถูกไหมครับ นะใช่
เพราะฉะนั้นการกระทำนี้ เขาบอกว่าท่านผบตรบอกว่าต้องประชาสัมพันธ์ฮะ
ต้องให้คนรู้ทันเพราะว่าวิธีการป้องกันเนี่ยจะลำบากนะครับ อ่า อืม
ประชาชนก็หลงเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณมิ้นผมก็พูดไป
นี่ท่านพบตรไม่รู้เอาข้อมูลผมหรือว่ารับจ้างเปิดบัญชี

รับจ้างเปิดบัญชีที่หวังเงินห้าร้อยพันหนึ่ง
แล้วผมบอกว่าโดนอะไร ผู้ สนับสนุนนะต้องเสียสนับสนุน
ถ้าไม่รู้จริงก็ต้องไปแก้ต่างอีกเพราะระบบเราเนี่ย
ระบบกล่าวหาเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
ก็ต้องกล่าวหาไว้ก่อน ก็ต้องกล่าวหาว่านายคนนี้
รับจ้างเปิดบัญชีไปเปิดบัญชีให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ได้เงินพันหนึ่ง

ซึ่งมีทั้งคดีเกี่ยวกับเรื่องการพนันช่อกงประชาชนยาเสพติด

เปิดบัญชีให้ใครไม่ได้เลยนะครับ
เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
คนรู้จักจะคนไม่รู้จัก
ถ้าไม่ใช่บัญชีของเราเองไม่ต้องเปิดให้เขา ทีนี้

มีกรณีหนึ่งผู้เสียหายเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่น
เสียหายโทรศัพท์มาที่สายด่วน
ปปงหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะฮะ

อายัดบัญชีคือไหวทัน
คือโอนไปแล้วแหละแต่ว่าเอ๊ะ

คือถ้าโอนปุ้งมันก็จะไปกดเงินออกทันทีเลย

ทำธุรกรรมในการถอนเงินไปอย่างรวดเร็ว

ภายในสองสัปดาห์นะฮะ
ทางปปงเขาบอกว่าจับตาบัญชี
ธนาคารที่ต้องสงสัยทั่วประเทศเนี่ย

โอ้โหคุณมิ้นรู้ไหมกี่บัญชี

พูดแล้วผมก็ขนลุกไปด้วยแล้วครับ

แสนบัญชีทั่วประเทศเนื่องจากพบด้วยการการ
ถอนการโอนการเปิดบัญชีอย่างน่าสงสัย
จะต้องมีการตรวจสอบนี่เขาจะตรวจทันไหม
แก๊งอื่นก็ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วนะมีแก๊งไต้หวันแก๊งเกาหลีนะฮะ
โดยมีการปฏิบัติการเป็นออฟฟิศใช้ระบบโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต
คือผมบอกแล้วไงฮะใช้หมายเลขตรงกับหน่วยงานราชการไทยนะฮะ
และให้บัญชีอ้างว่าจะมีธนาคารแห่งประเทศไทยตรวจสอบนะฮะ
ดังนั้นที่พบเนี่ย ในประเทศไทยก็มีคนรับจ้างคนไทย เปิดรับจ้างเปิดบัญชีนะฮะ
หลงกลก็โอนเงินเข้าแล้วก็เอาเงินออกได้แบ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะ
พวกนี้จะเช่าบ้านเช่าคอนโดปฏิบัติการนะฮะ
กั้นผนังห้องบุเก็บเสียงอย่างดีนะฮะ
โดยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐโทรไปหลอกลวงเหยื่อ
บทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐคนนั้นคนนี้พฤติกรรม
ก็จะเป็นหลักในการหลอกลวงว่าเหยื่อคนนั้นผัวพัน
เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดนะเกี่ยวกับการช่อโกง
ดำเนินการอายัดต้องการต้องฟอกเงินเหยื่อตกใจกลัว
ระดับกลุ่มดำเนินการระดับบริหารมีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะฮะ
ตั้งยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยสามหัวหน้ากลุ่มรวบรวมการกระจายเงินคือฟอกเงินนะ
คนวิ่งกดเงินโอ้โหนี่มันวิ่งกดเงินเลยนะ
คือหน้าที่มีอย่างเดียวคือวิ่งกดเงิน นะ
ผู้เปิดบัญชีคือไอ้พวกคนไทยที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเขาเนี่ยนะ
ซึ่งก็เป็นคนไทยและต่างชาติ เจ็ด กลุ่มผู้สนับสนุน
รวมหมายจับทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม หมายจับกุมได้แล้ว แปดสิบ หมาย
หลบหนีอยู่ต่างประเทศเจ็ดหมายที่เหลือรอการจับกลุ่มอีกยี่สิบหกหมาย
แล้วคือเป็นคนไทยซะเยอะด้วย น่า น่าเจ็บใจนะคนไทยมาหลอกกันเองแบบเนี้ย ท่านผู้ ชม
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เขาบอกว่าหาวิธีการป้องกันก็ลำบาก
เพราะว่าอะไรครับคุณมิ้นครับเพราะว่ามันโทรมาหลอก
และไอ้คนถูกหลอกเนี่ยมันเดินไปกดโอนเงินให้เขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการป้องกันก็ต้องประชาสัมพันธ์ต้องช่วยกันแล้วครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านลูกหลานนะฮะพี่ป้าน้าอาต้องพูดกันนะครับ
แก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยผมบอกแล้วนะให้ทำไงถ้าโทรมา วางค่ะ
วางทันทีเลย ครับไม่ต้องคุยครับอย่าไปคุยฮะ ไม่ ต้องคุย
วางเลยครับวางทิ้งเลยนะฮะวางทิ้งเลยอย่าคุยอย่าติดต่อนะครับ
ถ้ามาบอกว่าท่านมีบัญชีที่เกี่ยวข้องโทรมาจากพันธุ์ตำรวจโทนั้น
สารวัตรคนนั้นคนนี้และพวกนี้มันมีเสียงวอด้วยนะ

แทรกมาทำให้เห็นว่ารู้สึกมันโรงพักนี่เออนะ
โทรมาเช็คได้เลยเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นเนี่ย
ท่านผู้ชมครับต้องวางเลยนะครับคุยไม่ได้นะครับ
รายการเราเตือนหลายครั้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ

มันเกิดขึ้นตลอดเวลาแอดแฟนขึ้นเรื่อยด้วย
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีข้อมูลมีความรู้อย่างที่คุณชุวิตบอกไป
ถ้าเจอแบบนี้ปกติแล้วต้องมาเป็นเอกสารเท่านั้นที่มีตราครุฑประทับนะคะ
ถ้ามาเป็นโทรศัพท์ไม่ต้องสนใจเลยว่าจริงไม่จริงวางอย่างเดียวเลยค่ะ
วางไปเลย ซึ่งจดหมายนั้นก็น้อยอีกแล้วครับ

เราสามารถถือจดหมายนี้ไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดและแสดงให้ทางตำรวจเขาดูเลยให้ตำรวจเขาติดต่อแล้วดีที่สุดครับ
เอาล่ะเตือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาตีแสกหน้ากันต่อสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า